นี่ก็อีกหนึ่งปัญหาในสังคมไทยครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบหกปี
เธอบอกว่าร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะสามีเป็นตำรวจนะ
จดทะเบียนสมรสกันถูกต้องตามกฎหมาย ปรากฏว่าไปจับได้ว่าสามีเนี่ย
ไปมีผู้หญิงคนอื่นแล้วพาผู้หญิงคนนั้นไปนอนกกถึงในป้อมตำรวจ
ตามไปเจอนะฮะเอาไปดูนะครับ
กูเห็นจะๆเลยว่ามึงอยู่ในป้อมกับมัน

ฮะ มากองมาไกลกันที่ป้อม กลับไม่กลับฮะ รถใครแล้วมึงทำไม มาสิ
มึงตีกู มาเลย มาเลย มาเลย มาเลย ทำร้ายกูใช่ไหม ฮะ มึงทำร้ายกูใช่ไหม มึงยัง
นี่ตามข้อมูลที่ผู้หญิงที่เป็นเจ้าของคลิปเธอกล่าวอ้างนะ
เธอบอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อยมีคลิปนี้เป็นหลักฐาน
เธอบอกว่าเธออายุสี่สิบหกปีสมมุติว่าชื่อชื่อเล่นสมมุติชื่อมดก็แล้วกัน
เธอบอกว่าอย่างนี้นะคลิปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันที่สี่สิงหาคม
วันนั้นเธอไปหาสามีที่เข้าเวรอยู่ที่ป้อมตำรวจสามีเนี่ยยศร้อยตำรวจตรี
สมมุติว่าชื่ออ้นกันแล้วกันนะเธอไปหานะครับ
สามีเนี่ยเป็นตำรวจอยู่ที่สพสำรองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เวรประจำจุดตรวจจุดสกัดบ้านสะเศรษฐี
ไปถึงเนี่ยไปเจอภาพบาดตาบาดใจ คือสามีเนี่ย เอาผู้หญิงมานอนกกอยู่ในป้อมตำรวจ
ทำร้าย เนี่ยเธอบอกมีคลิปนี้เป็นหลักฐานเธอถูกสามีไล่ผลักทำร้ายเพื่อให้กลับบ้าน
สุดท้ายต้องไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล เนี่ยฮะเธอบอกเธอถ่ายคลิปเอาไว้ ที่ป้อมตำรวจ
จากนั้นวันรุ่งขึ้นไปลงบันทึกประจำวันที่สพสำโรงสพสำรองสพสำรองนี่ก็คือต้นสังกัดเลย
ที่สามีเป็นตำรวจอยู่นี่แหละเพื่อให้ดำเนินคดีกับสามีข้อหาทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พฤติการประพฤติผิดเรื่องของชู้สาวด้วย อยากให้ผู้บังคับบัญชาของสามีเนี่ย
ดำเนินคดีแล้วก็ขอให้ให้ความเป็นธรรมกับเธอด้วยเพราะเธอคือเมียหลวง
จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย เนี่ยฮะเธอบอกเนี่ยบาดแผลวันนี้ ที่ปรากฏอยู่เนี่ยเป็นหลักฐาน
ตามภาพในคลิปที่เธอถูกสามีทำร้าย
มาค่ะ ออกมาแก้ปัญหาที่เขาก่อไว้ ออกมารับยอมรับปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาทิ้งปัญหา ให้ ให้หนูเจ็บทุกข์แบบนี้ค่ะ กรุณาออกมาเถอะ ออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำบ้าง
ไม่ใช่เป็นแบบนี้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย
หนูตัวคนเดียวไม่มีพ่อไม่มีแม่มาทำร้ายหนูกันแบบนี้เหรอไม่ใช่ค่ะ
หนูไม่ยอมหนูจะเอาเรื่องถึงที่สุดด้วยค่ะ
ถ้าเขามาขอคืนดีนี้จะมีการพูดกันไหมฮะ
ไม่ค่ะ ต้องการให้เขาออกอย่างเดียวค่ะ
นี่ในมุมของคุณมดนะฮะที่บอกว่าเป็นภรรยาหลวงนะครับ
แต่ก็ต้องฟังทางฝั่งของฝ่ายชายเขาด้วย

ว่าพาผู้หญิงมาอยู่ในป้อมตำรวจจริงเหรอ

จะเป็นเหตุผลอย่างที่ฝ่ายภรรยาหลวงเขาบอกหรือเปล่า
เราก็เลยโทรศัพท์ไปคุยกับร้อยตำรวจรีอ้นนะฮะ

คือทางตำรวจท่านนี้ท่านบอกว่าท่านยังไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรแบบ

เอาเป็นว่าขอให้ข้อมูลเบื้องต้น
ยอมรับว่ามีปัญหาทะเลาะกับภรรยามานานแล้ว

เดี๋ยวจะขึ้นศาลเนี่ยยี่สิบสามสิงหาคมนี้ละ ก็ทะเลาะกันมานานนะ ทะเลาะกันมานานแล้วทีนี้มันก็หา

ฝั่งของตำรวจที่อยู่ในคลิปนะฮะแต่ว่าทางภรรยา
ยาเขาไปลงบันทึกไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักบอกไปทำร้ายร่างกายเขาแล้ว

ก็เดี๋ยวรอฟังกันต่อไปกันแล้วกัน นะคะ